นึกว่าซอมบี้สาวเมาคลั่งกัดหูนักท่องเที่ยว เนี่ย

ข้างหลังพี่เบิร์ตนั่นคือส่วน แหว่งอะ โอ้เนี่ย
หัวผมอยู่ตรงหูขาดพอดีคุณผู้ชม
ขาดไม่ไม่ใช่ขาดแล้วก็บ้วนทิ้งนะ
กลืนลงไปในท้อง ด้วยอะ คุณผู้ชมคิดว่าเขาเป็นอะไรอะคะกลืนทำไมอะนะ โอ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ที่รู้ตำรวจค่ะ

พอแม่เห็นอย่างผิดเลย

มือข่อยอะมัน โอเค นั่งน้ำกัน

ล็อกเลยพี่ไม่งั้นแม่งก็โดด คนเจ็บพี่ไม่ถ่ายวิดีโอ
ค่อยเจ็บ

ถ้าเกิดว่าฟังสำเนียงเนี่ยคิดว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ภาคอีสาน
แต่จริงไม่ใช่นะเหตุการณ์เกิดที่พัทยา
แต่เธอเป็นชาวบุรีรำ

ผู้หญิงคนนี้เห็นไหมสายเดี่ยวสีชมพู
แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นจู่เลยค่ะ
ชื่อว่ากันนิกาคำทรอายุยี่สิบแปดปี
นะคะเป็นชาวบุรีรำท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ถูกตำรวจสพเมืองพัทยาเนี่ยรวบตัวนะคะ
รวบตัวตอนที่ไปถึงอาการคลุ้มคลั่ง

คือตอนที่ตำรวจไปรวบตัวกันนิกา
เจ้าตัวไม่ยอมนะโวยวายแบบคือ
คือเจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรลงไป
บอกแต่เพียงว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วที่สำคัญใช้เท้าเนี่ยถีบตำรวจไปด้วยนะคะ
ใช้เท้าถีบตำรวจจนกระทั่งตำรวจถึงขั้นแบบ
โอ้โหไม่ไหวแล้วต้องใส่กุญแจมือล็อกไว้กับท้ายรถกระบะคันนี้

โวยวายนะบอกเพื่อนให้ถ่ายคลิปไปเลย
คือลักษณะคือเหมือนจะบอกว่าตำรวจรังแก่ประชาชน
ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตรงนี้จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสี่แยกไฟแดง
ถนนสายสองพัฒนาพัทยาใต้
หน้าวัดชัยมงคลตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะคะเอาล่ะ

ชื่อกันนิกาคำทรไปดูคนเจ็บหน่อยไหม

ไอ้อวัยวะชิ้นส่วนตรงนั้นน่ะ
กันนิกากัดเสร็จแล้วกันนิกากลืนนะ โอ้ โอ้ เจ็บแทนเลยโอ้เนี่ยโอ้ย ทีนี้เพื่อนคนเจ็บที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าบอกว่า เฮ้ยหูคนไม่ใช่ซอยจุ โอ้ โอ้ ครับ
พวกเขานั่งรถสองแถวจะกลับที่พัก
พอรถมาจอดบริเวณแยกหน้า

ผู้ก่อเหตุอยู่ในสภาพคือเมาสุราไม่รู้ว่าเมายาด้วยหรือเปล่านะคะ
ขึ้นมาบนรถสองแถวตอนนั้นไม่รู้จักกัน

ต่อยคุณเจริญก่อนเลยแล้วก็กระโดดงับที่หูค่ะ

ตกใจแต่ทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งดู

ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุคือยังเมา
พูดจาไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำคือ

ประพฤติตนวุ่นวายในที่สาธารณะ
แล้วก็ให้คุณเจริญคนเจ็บไปตรวจร่างกาย
แล้วก็เอาใบรับรองแพทย์มาแจ้งความนะคะ
ถ้าเกิดว่าอาการสาหัสก็ต้องก็ต้องแจ้งความเพิ่มเติมด้วย
คือณตอนนี้อาจจะมีการตรวจสารเสพติดไปแล้ว

แต่ว่าที่ต่างประเทศเคยมีนะ
คนที่อันนั้นเมายาจริง
เมายาไปทำร้ายคนแล้วไปกัดใบหน้า
กัดจมูกเลยอะอันนั้นคือยาเสพติดนะฮะ
โอ้โหแล้วเราต้องอยู่กับอะไรแบบนี้หรอ
แล้วพัทยาเมืองท่องเที่ยวข่าวนี้ออกไป
นี่คงแบบคนที่โดนกัดคงจะเจ็บมากนะครับ

ใช่ฮะ แหว่งไปเลย